หมายถึงปากกาพร้อมแล้วกระดาษพร้อมหรือยัง

พูดเรื่องต้นตะเคียนโบราณอายุ สองพัน ปี

เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะ

ต้นตะเคียนต้นนี้อายุกว่า สองพัน ปีนี่ศักดิ์สิทธิ์

พอใกล้วันที่หนึ่งเข้ามา

แต่ว่าจะขออะไรแน่นอนต้องเป็นเรื่องของตัวเลขนะคะ
ที่จังหวัดที่จังหวัดสกลนครนะคะไปดูกันค่ะ

จังหวัดใกล้เคียงก็เดินทางมาค่ะ
กราบไหว้สการะแม่ย่าเรือนทอง
ตั้งอยู่บริเวณลำห้วยอีดอน
ท้ายหมู่บ้านโคกภูอำเภอภูพาน

บางกลุ่มถึงกับเหมารถสองแถวเดียวกัน

ล้วนมีวัตถุประสงค์เดียวกัน

นำดอกไม้ทูบเทียนน้ำดื่มแล้ว

ขอเลขเด็ดเสี่ยงโชคบางคน
นี่แป้งฝุ่นนะคะโรยที่ลำต้น

บางคนก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะ จริง ๆ นะ จริงค่ะ นายสวัส จริงเหรอ ครับผม
มาตรอายุห้าสิบเก้าปีชาวบ้านโคกภูบอกว่า

ต่อมาได้ไปเข้าฝันชาวบ้านให้ก่อสร้างที่พักให้
มิฉะนั้นจะโดนบันดาลให้ฝนไม่ตก
ชาวบ้านโคกภูและหมู่บ้านใกล้เคียง
ก็ร่วมกันบริจาคเงินก่อสร้างหลังคาป้องกันแดดค่ะแล้วก็ตั้งศาล
และทำพิธี อัญเชิญแม่ย่าเรือน ทองเข้าสถิตในศาลนี่ใส่รถไปเลย

จากนั้นสองวันฝนตกค่ะน้ำเต็มลำห้วย
ท้องไร่ท้องนานน้ำก็เพียบเลยนะคะ
ทำให้ชาวบ้านได้มีน้ำทำนา
จากที่ก่อนหน้านี้ลำห้วยอีดอนแห้งขอดค่ะ

พอใกล้วันที่หนึ่งก็เลยภาพก็เป็นแบบนี้
ไปขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่องหูต้นใหญ่มากนะ

แล้วก็ขาวมากด้วยตอนนี้